คุณผู้ชมครับแน่นอนวันแม่แห่งชาติปีนี้ก็หยุดยาวกัน
ลูกก็พาคุณแม่ไปเที่ยวคุณแม่ก็พาลูกไปเที่ยว

ครับนะฮะแล้วก็ไปดูเชียงใหม่กันเลยครับประชาชนที่จังหวัดเชียงใหม่
คุณผู้ชมโดยเฉพาะเรื่องของคู่แม่ลูกนะฮะ
ทยอยไปกราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงนี้ต้องต้อนรับล่ามภาษามือก่อนนะฮะ
อาจารย์ไพรวัลแสงสุนทรนะครับ
พาไปดูบรรยากาศที่แม่ลูกเขาไปไหว้พระกันหน่อยนะฮะ
ที่วัดคันธารามอำเภอสรรป่าตองนะครับ
ทางวัดเนี่ยทำพิธีประดิษฐานระคังหลวงนเรสวนปราบหงษาครับ
เป็นระคังทองเหลืองยักษ์น้ำหนักเนี่ยสองตันทีเดียวนะฮะ
ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ยฮะ
ใหญ่โตโมโหลานทีเดียวนะแล้วก็มีบรรดาแม่แม่ลูกพากันไปถ่ายรูปคู่กัน
กับรูปปั้นตัวการ์ตูนต่างที่ประดับอยู่เรียงรายรอบวัด
มีมินเนียนด้วยเด็กชอบอยู่ในวัดนะ
มีดราเอมอนอิคคิวซังซุปเปอร์ฮีโร่ต่างมากมาย
ก็เป็นกุศโลบายให้เด็กนั้นเข้าวัดด้วย

เหมือนกับเป็นสวนสนุก เออประมาณนั้นเนี่ยฮะมากันหมดเลยเนี่ย
เพื่อนเขาอะไรนะเขาเพื่อนโชคนะเอาอินเทนไปด้วย
เอาเด็กให้เขาแบบพากันเข้าวัดกันมากขึ้น

คุณผู้ชมจากที่เชียงใหม่แล้วดิฉันพาไปดูต่อ
แต่ว่าพาไปดูที่เพชรชบุรีบ้างค่ะที่วัดถ้ำเขาย้อย
ช่วงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไปไปชมความงามของทุ่งดอกทันตะวัน
ที่บานสะพรั่งต้อนรับวันแม่แห่งชาตินี่ค่ะบานอยู่ตรงสวนสุขภาพ
อยู่หน้าถ้ำเลยนะคะแล้วคนไปเยอะเลยมันเป็นช่วงวันหยุดด้วยไงคะ
ถ้าเกิดว่าเดินเข้าไปภายในถ้ำเนี่ยก็จะไปกราบขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ตอนแรกก็ถ่ายรูปข้างหน้าก่อนใช่ไหมสวยเสร็จแล้วปั๊บเดินเข้าไปในถ้ำ
ก็จะกราบสการะขอพรพระพุทธศัยญาติรอยพระพุทธบาทจำลอง
พระเจ้าอู่ทองเพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็ยังมีโบสถ์ไม้สัก มีลวดลายงดงาม
ที่เป็นอัตลักษณ์ของงานสกุลช่างเมืองเพชรชบุรีให้ได้ชื่นชมกัน
พอออกมาไหว้พระเสร็จปั๊บปั่นจักรยานกันหน่อยละกันค่ะ
ได้ชมวิวแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ ด้านหลังเป็นวิวของภูเขาเนาะ
ด้านหน้าเป็นวิวของทานตะวันนะฮะ เอาไปต่อกันที่ภาคอีสานเลยนะคะ
พุทธศาสนิกชนก็พาครอบครัวไปทำบุญไหว้พระร่วมกันอย่างอบอุ่นในช่วงวันหยุดยาวเลย
แล้วก็นี่เลยค่ะวัดเก่าแก่วัดดังของน้องคายนะคะ
วัดโพชัยพระอารามหลวงในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองอันศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ก่อนเดินทางกลับค่ะคนส่วนใหญ่เขาแวะเช่าบูชาหลวงพ่อพระสัยด้วยนะ
รุ่นที่หลายคนนิยมมากที่สุดเลยก็คือฟ้าผ่าไม่ตายค่ะ
ก็นำไปบูชาแล้วก็ฝากญาติพี่น้องเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน
ยังอยู่ที่อีสานนะครับไปต่อที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เป็นบรรยากาศช่วงการท่องเที่ยววันแม่แห่งชาติ
คึกคักไม่แพ้กันนะครับโดยเฉพาะที่นี่แหละ
อุทยานประวัติศาสตร์ปราศาสตร์หินพิมาย
มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินี่แหละครับ
ไปเที่ยวชมความสวยงามของปราสาทหินที่นี่นะครับเป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสวรรค์แล้วก็โลกมนุษย์
ลักษณะผังของประสาทจะคล้ายกับเขาพระสุเมน
ประธานอยู่ใจกลางเทวสถาน
เสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์ด้วย

ความสวยงามของประสาทคนไทยก็ชอบ
ติดตามเรื่องของประวัติศาสตร์กัน